ความรักค่ะหลายคนก็สมหวังหลายคนก็ผิดหวังนะคะ
แต่วันนี้บันเทิงไทยรัฐเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าคู่รักคู่ไหนในวงการบันเทิง
รักกันมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะว่าความรักเนี่ยมีอยู่จริงค่ะ

เรื่องราวความรัก สิบแปด ปีของอดีตนางเอกดังยุค เก้าสิบ นิ้ง นิชยานัท
หรือที่เรารู้จักกันดี นิ้งกุลสตรี หลังจากตัวเธอหันหลังให้กับวงการบันเทิงเพื่อไปเป็นแอร์โฮสเตส
และได้พบรักกับแฟนหนุ่มรุ่นพี่ใหญ่นาวาอากาศตรีพิตินัน
เรื่องราวความรักของคู่นี้ที่หลายคนชื่นชมก็คือการ
อยู่เคียงข้างกันในยามทุกข์ เมื่ออดีตนางเอกดังล้มป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่องไม่สร้างเกล็ดเลือด ช่วงที่ยากลำบากก็คือการเจอภาวะโรคแทรกซ้อน จนต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนานเป็นปี ล่าสุดทั้งคู่ได้มาเปิดใจผ่านรายการดัง พร้อมกับเล่าเรื่องราวความรัก ท่ามกลางอุปสรรคของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเป็นบททดสอบ ซึ่งตัวของสาว
นิ้งก็ได้พูดขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะทำให้เธอได้รู้ว่า
รักแท้มีอยู่จริง
นิ้งบอกได้เลยนะคะว่าตัวนิ้งเนี่ย

และนิ้งก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเจอรักแท้ในชาตินี้

คนคนนี้ เราอยากจะบอกเขาว่ารัก

ที่ต้องเจอกับอุปสรรคของการเจ็บป่วย
นั่นก็คือคู่ของนักแสดงตลก
เชิญยิ้มและแฟนสาวหญิงอภิษรา

ป่วยเป็นวรรณโรคมานานสามปี
สำหรับแฟนสาวก็มีอาการป่วยโรคไตวาย
เรื้อรังมานานถึงหกปี
จากข่าวคราวที่ได้เห็นผ่านสื่อระยะหลังมานี้
ก็จะเห็นว่าทั้งคู่ได้เล่าถึงมรสุมชีวิตที่ต้องเจอ
เมื่อล้มป่วยก็ทำให้งานในวงการบันเทิงหดหาย
สวนทางกับค่าใช้จ่ายและค่ารักษาพยาบาลของทั้งคู่
แต่ท่ามกลางมรสุมที่ได้เจอก็ได้กำลังใจ
เหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่หยิบยื่นน้ำใจช่วยเหลือ
แต่เนื้อสิ่งอื่นใดก็คือกำลังใจที่ทั้งแจ๊คและหญิงมีให้กัน
และลุกขึ้นสู้กับโชคชะตา
ทำให้เห็นว่าแม้จะเจออุปสรรคมากมายขนาดไหน
แต่ความรักก็ชนะทุกสิ่ง
ปิดท้ายกันที่คู่ของนักร้องสายร็อกปูแบ็คเฮด
และแฟนสาวนอกวงการนุ๊กซี่
แม้ฝ่ายหญิงจะจากโลกนี้ไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

แต่เรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่มีให้กัน
ยังเป็นสิ่งที่หลายคนยังกล่าวชื่นชม
จะเห็นได้จากช่วงที่สาวนุ๊กต้องรักษาตัวจากการทำคีโม
ก็จะมีฝ่ายชายที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ
ทรงจำที่ดีที่สุดเลยก็คือ
ผมคิดว่าเขาเป็นคนเทคแคร์ทั้งผมและครอบครัวผม
แล้วก็เป็นคนที่น่ารักกับทุกคนนะครับ
สำหรับหลายครอบครัวแต่สำหรับครอบครัวผม
แล้วก็สำหรับผมมันยิ่งใหญ่มาก
และแม้แฟนสาวจะจากไปนานเกือบหกเดือนแล้ว
แต่ตัวของหนุ่มปูยังคงทำตามสัญญา

จะพาไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน
ด้วยการถ่ายรูปกับภาพถ่ายของนุ๊กซี่
ซึ่งก็ยิ่งทำให้รับรู้ถึงความรักของทั้งคู่
ที่แม้ว่าตัวจะจากไป
แต่ความรักของทั้งคู่ไม่มีวันเสื่อมคลาย

ดูจากได้ในสกรูปนะคะแล้วก็ดูแต่ตามสัมภาษณ์นะ
คนในวงการบันเทิงก็มีความรักดีความจริงใจเหมือนกัน คุณผู้ชม